เมื่อวานนี้วุ่นวายกันทั้งโรงพักเลยค่ะที่ชลบุรีผู้ชายคนหนึ่งเนี่ยนะคะหลอนยาบ้าเกิดอาการคลุ้มคลั่งขึ้นมาค่ะ
เจ้าหน้าที่ตำรวจก็จะต้องจับตัวเขาขึ้นมาบนรถรถคุมขัง
รถคุมขังที่มันจะมีลักษณะเป็นกรงเนี่ยนะคะเขาไม่ยอมค่ะ
คลุ้มคลั่งโวยวายอย่างต่อเนื่องแล้วก็พยายามพังกรงออกมา
ตำรวจเห็นท่าไม่ดีค่ะจับฉีดเลย
ฉีดน้ำให้สงบสติอารมณ์สักนิดนึงเนี่ย

แรงเยอะนะนี่เป็นเหล็กแล้วใช้อะไรอะมือ มือ

โอ้โหพลังกายเยอะมาก
จนถึงขั้นตำรวจเขาก็กลัวเหมือนกันนะต้องใช้น้ำฉีดเข้าไป
โอ้โหนี่พังพังถึงขนาดนี้เลยเนี่ยนะคะ
เขาใช้เวลาอยู่พักใหญ่เหมือนกันนะคะ
นายที่ก่อเหตุการณ์แบบนี้และเสพยาบ้า
ก็คือชื่อว่านายสอนชัยกาญจนวสิทธิ์อายุสามสิบเอ็ดปีค่ะ

สภาพเปลือยล่อนจ้อนเลยเจ้าหน้าที่ก็เปียกบอลกันทุกคนนะคะ
เพราะว่าจะต้องเอาน้ำฉีดเขาแบบนี้ให้ดูคลิปช่วงที่เจ้าหน้าที่เอาน้ำฉีดหน่อยนิดนึงค่ะ
เห็นไหมเมื่อสักครู่นี้ต้องใช้น้ำฉีดเข้าไปเลยนะแล้วก็ต้องปิดประตูไว้ก่อนนะ
ไม่รู้ว่าตอนที่ฉีดน้ำเขาจะพุ่งสวนมาบีบคอเจ้าหน้าที่เมื่อไหร่เนี่ยนะคะ
พอควบคุมตัวได้เขาก็ยังไม่เลิกนะพูดไม่หยุดเลยไม่รู้พูดอะไรเหมือนกันเนี่ยนะคะ
ในขณะที่เจ้าหน้าที่ควบคุมตัวเอาดูอีกช่วงเวลาหนึ่งหน่อยค่ะ
บุรีมีคนบ้า ดูมันจับไปปิงไง คนบ้าครับแล้วมึงบ้าป่ะเนี่ย ฮะ มึงบ้าเปล่า เหรอ เออ รอหน่อยกูรอได้ ผมให้ หัวเราะหัวเราะ ช่วยหัวเราะ แต่ไม่รู้หัวเราะอะไรเหมือนกันเนี่ยนะคะเพราะเขาพูดไม่รู้เรื่องเนี่ยนะคะ
นายธนงศักดิ์ศรีมนตรีพนักงานคุมประพฤติชำนาญการสำนักงาน

บอกว่านายสอนชัยคนนี้ถูกดำเนินคดีข้อหาเสพกัญชาในพื้นที่
สพศรีราชาแต่ไม่สามารถควบคุมตัวเอาไว้ได้
เนื่องจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า
จึงนำตัวมาฝากสำนักงานคุมประพฤติจังหวัดให้ดูแล
แต่ปรากฏว่าในสอนชัยพูดคนเดียวตลอดเวลาเลย
ตัดสินใจเอาตัวไปควบคุมที่เรือนจำกลางชนบุรีค่ะ
แต่ขณะขับรถไปส่งขึ้นรถคันนี้นะ คลั่งค่ะแหกลูกกรง
ก็ต้องเลี้ยวรถกลับเข้าโรงพักแล้วก็ออกมาจัดการ
ตามที่ภาพที่คุณผู้ชมเห็นแบบนี้

เขาพยายามที่จะแหกหักออกมาครับ
ซึ่งขณะที่เราควบคุมตัวขึ้นรถตั้งแต่แรกเนี่ย

ซึ่งอยู่ในรถ มาทำการเป็นอาวุธประจำมือของเขา
แล้วก็ทำการทุบทำลายลูกกรงเพื่อจะออกมาแบบนี้นะครับ
คนที่เอะอะโวยวายอายุสามสิบเอ็ดปีแล้วนะแต่พอตรวจสอบย้อนหลังไปเขาเสพยาตั้งแต่เป็นเยาวชน
ถูกควบคุมตัวมาแล้วประมาณ ห้าถึงหก ครั้งนำตัวไปบำบัดแล้วสองครั้ง
แต่อาการก็ไม่ดีขึ้นเนี่ยสภาพยังคงเป็นแบบนี้อยู่ผู้จำไม่รู้เรื่องนะคะ